โปรดไลท์ขอบคุณทุกคน

ในค่ำคืนนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ว่าบนท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
จะมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เกิดขึ้น
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นทุกปี
และในค่ำคืนนี้เองเราจะสามารถมองเห็นปรากฏการณ์นี้ชัดเจนที่สุด

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าฝนดาวตกชิมินิต
จะเป็นฝนดาวตกที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไป
ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับแต่ว่าช่วงวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยนะครับ
ของดวงจันทร์ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ
จึงทำให้ไปบดบังแสงของดาวตกครับ
เราจึงไม่สามารถให้จะเห็นฝนดาวตกได้ชัดเจนมากนัก
คืนนี้ครับเป็นคืนเดือนมืดไม่มีแสงสว่างรบกวน
จึงสามารถที่จะมองเห็นดาวตกได้ชัดกว่าคืนอื่นนะครับ
โดยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะครับ
ก็ออกมาบอกว่าในค่ำคืนนี้ครับ
เราสามารถที่จะมองเห็นดาวตกได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบดวงต่อชั่วโมงนะครับ
ใครอยากที่จะชมปรากฏการณ์นี้
แงหน้าไปบนท้องฟ้านะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยจะสามารถที่จะชมความสวยงามของปรากฏการณ์นี้ได้ด้วยตาเปล่า
ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ
แต่มีข้อแม้ก็คือในบริเวณดังกล่าวนั้นจะต้องไม่มีแสงสว่างรบกวนนะครับ
ไปถึงกลุ่มก้อนเมฆก็ต้องมีค่อนข้างน้อยนะครับไม่เป็นอุปสรรคต่อการมองเห็น
ที่เป็นลักษณะของกลุ่มเมฆดำๆเนี่ยนะครับต้องห้ามมีเด็ดขาดไม่งั้นไม่เห็นนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจุดไหนจะมีโอกาสเห็นมากเห็นน้อยอย่างไรบ้างนะครับนี่คือการคาดการณ์ลักษณะอากาศณขณะนี้เนี่ย
ก็คือลมหนาวครับสีฟ้าครับเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย

ในขณะที่บริเวณตอนกลางก็ยังมีความชื้น

ในภาคใต้ตอนกลางไปถึงตอนล่างครับ
ก็จะมีกลุ่มฝนตกกระจายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ

คือบริเวณที่มีอากาศหนาวจัดเลยทีเดียวนะครับ
ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ก็คือตั้งแต่วันที่สิบหกครับต่อเนื่องไป

หลังจากนั้นก็จะมีอีกหนึ่งระลอกนะครับแผ่เข้ามาปกคลุมอีกก็จะทำให้มีการดันเอากลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับลงไปอยู่มาเลเซียไปอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนอากาศก็จะเย็นลงโดยพื้นที่ที่จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นก่อนก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตามต่อด้วยภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับ
การว่าอุณหภูมิพื้นราบในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

บางจุดบางพื้นที่อาจจะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณเจ็ดองศานะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครก็มีลุ้นว่าอาจจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
ก็รอลุ้นกันนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องต้นสัปดาห์หน้า

นอกจากจะเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยแล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ